เพื่อนเดินชนเสาไฟฟ้า
เจ็บนะแต่ไม่กล้าแสดงออก

เดินชนไปแล้วไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างนี้นะฮะ

โทษใครไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเองฮะบอกเดินไม่ดูทางเลย กูนี่จังหวะนี้โป๊กเขาให้ โ อ้ยเอ็นดูน้องเขาเหมือนกันเนอะ เอ็นดูมากแล้วดูเพื่อนอีก เพื่อนไม่รู้แล้วน้องก็ทำไงนะทำไงต่อคุณงงตัวเองทำไมเดีย โทษใครเดียเฮ้ยเสาไฟฟ้าแกเพิ่งมาหรือว่าฉันเพิ่งมา แมัวแต่หันไป ดูอะไร โอ้ ย เฮ้ยเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอนะ เออ กมาก่อนหรือฉันมา